พาไปเลยดีกว่าพาไปที่นี่ยังวัดวัดหนึ่ง
ที่เรานั้นอ่านข่าววัดนี้เป็นประจำเป็นประจำ
บ่อยมากเพราะว่าคนเขาแห่แหนกันไป
ถ้าพูดถึงจังหวัดนี้ก็ต้องไปที่วัดนี้วัดสว่างอารมณ์
คุณชนะคุณพาไปเองเลยเหรอ
ผมไปเองกล้องนี่ผมก็ถ่ายเองด้วยนะ
ฮะ เวอร์ไปเวอร์ไป
นี่ผมอยากจะบอกว่าที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ
เขาอยู่ตรงนี้บอกพี่กัดก่อนแล้วกัน
ที่ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

เดินเข้าไปก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามจุดต่าง
ผมก็ไปเดินดูนะเดินชมไปเรื่อย
แล้วผมก็ได้ขึ้นไปยังสาราการประเรียน
ขึ้นไปที่นี่เอาล่ะจุดแรกเลยคุณผู้ชม
ที่ต้องไปจุดทูบเทียนกราบไหว้
ก็คือกราบไหว้พระพุทธรูปด้านหน้า
แบบนี้น้องใบตองฮะเดี๋ยววันหลังคุณไป

ตั้งใจให้ดีตั้งจิตอธิษฐาน

ขอความเป็นสิริมงคล

หลังจากไหว้พระพุทธรูปด้านหน้าเสร็จแล้ว
ก็นำดอกไม้นะนี่ดอกไม้เนี่ยเห็นไหม
ถือเอาไว้ด้วย เอาไปทำไมไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุต่อ
นี่ตรงนี้ ไปที่นี่นะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเลย
เสร็จป๊าบเดินไปแบบผมเนี่ยวนสามรอบคือวนทางขวานะ
วนทางขวาสามรอบ ใช่ครับแล้วก็นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ค่ะ
เดินจนครบสามรอบแล้วก็นำดอกไม้เนี่ยมาวางไว้ด้านหน้า
อันนี้จบเลย เสร็จสิ้นพิธีจากตรงนี้ ค่ะ
เขาจะมีจุดที่วางดอกไม้ไว้ให้แบบ อ่าเวียนครบแล้วสามรอบ จบหรือยัง
ไปต่อฮะยังไม่หมดยังไม่หมดไปกราบสักการะหุ่นรูปปั้นเจ้าพ่อยี่กอหง
นี่จุดนี้เป็นจุดฮอตจุดใหม่ของวัดสว่างอารมณ์เลยนะ
เพิ่งจะได้รับมาจากลูกศิษย์ไงแล้วก็มาตั้งวางเอาไว้ตรงนี้นี่นี่นี่ ท่องท่องท่องท่องท่องท่อง
กำลังยกมือไหว้คือช่วงนี้ตั้งจิตอธิษฐานเลย ขอเลยขออะไรดี
เขาบอกว่าขอเรื่องของการเสี่ยงโชคขอให้มีโชคมีลาบจ้า
ลองไปกันดูถ้ามีความเชื่อแล้วตรงนี้ฮอตฮิตที่สุด ตาทองงิ้วราย ไปมาแล้วไปมาแล้ว บอกเลย ตาทองไม่ได้ โอ้โห ไปมาแล้วตาทองบอกอะไรคุณบ้างคะ
บอกถ้าตาทองบอกก็วิ่งก่อนแล้วล่ะ
แต่เรื่องของเรื่องเล่าให้ฟังก่อนมันมีประวัติความเป็นมา
ตำนานของตาทองนิ้วรายคือจริงแล้วเนี่ย
อาจารย์แป๊ะเจ้าวาดที่นี่เนี่ยท่านสร้างขึ้นเนื่องจากว่า
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่อำเภอนครชัยศรีบ่อย
มีคนเสียชีวิตหลังจากนั้นชาวบ้านเขาก็เริ่มที่จะเห็นสิ่งแปลก
มันมีคนเล่าแล้วเขาเล่าลือกันไปเยอะมากในย่านนั้นว่า
เขาเจอผู้หญิงผู้หญิงคนหนึ่งโบกรถแท็กซี่ไปโรงพยาบาล
พอรถแท็กซี่คันนั้นขับพาผู้หญิงไปส่งที่โรงพยาบาล
หันหลังกลับมาเพื่อจะมาเก็บตังค์
ไม่เจอไม่เจอ ตังค์สักบาทผู้หญิงไม่เจอ ผู้หญิง
ไม่ได้ให้จะบ้าเหรอหันมาไม่เจอผู้หญิงไม่เจอตังค์ด้วย
อันนี้เป็นเรื่องที่เขาเล่ากันมาแต่ผมไม่สามารถฟันทงว่าจริงไม่จริง
แค่เล่าก็ขนลุกแล้ว ก็เล่าสืบต่อกันมาแหละเป็นความเชื่อ
แบบนี้ปั๊บพระอาจารย์ก็เลยเดี๋ยวไปทำพิธีให้
ทำพิธีอันเชิญวิญญาณแล้วก็ให้มาสิงสถิตอยู่ในหุ่นนี่นี่แหละครับ
เอาล่ะ เห็นแบบนี้ทองก็มีนาฬิกงนาฬิกาเข้ามาแก้บนกัน
เพราะเขาเชื่อว่ามาขอแล้วได้ไงยังไงซะใช้วิจารณญาณกันด้วย
หลังจากนั้นไปไหว้พระบนสาราเสร็จแล้ว
นี่ทีมงานของเรารวมไปถึงตัวผมเองโชคดีจริงในวันนั้นเขามีพิธีกรรมคือเปิดทรัพย์รับโชค
คุณก็ไปเปิดทรัพย์รับโชคมาด้วยไปหาพระอาจารย์แป๊ะใช่ไหม
คนมาเยอะนะน้อง ใบตอง คือผมจะบอกว่าไอ้วันที่ผมไปเนี่ย อา ค่ะ
เป็นวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปแล้วนะซึ่งส่วนใหญ่คนเขาก็จะซาซากันไป
แต่ใครจะเชื่อไปถึงวันนั้นเฮ้ยคนเยอะมากแล้วนี่นี่ไอ้คนใส่แว่นเนี่ย

ทีมงานมารับซองมงคลจากพระอาจารย์แป๊ะ
ก็คือทำพิธีแหละกับพระอาจารย์แป๊ะ
แล้วเวลาไปทำบุญกับพระอาจารย์ผมบอกอีกนิดนึงแล้วกัน
ก็คือคุณจะทำบุญกับพระอาจารย์ท่านไม่ได้อยากรับตังค์หรอก
แต่ว่าเงินพวกนี้เดี๋ยวจะไปบริจาคกันต่อ
แล้วเงินที่มาบริจาคให้กับทางพระอาจารย์เนี่ยก็คือ ให้มาสักสองใบ
คือแบงค์๒๐ก็ได้สองใบแบงค์ร้อยก็ได้สองใบ

เดี๋ยวพระอาจารย์จะคืนให้คืนให้หนึ่งใบ

ไอ้เลขท้ายไอ้เลขท้ายธนบัตร

แล้วนี่ผมไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์

ทักว่า ทักว่าจำผมได้เหรอ
จำคุณชนะได้ในรายการตลอดข่าวใช่ไหม
เออบอกน้องน้องพยันพี่ยังไม่ได้

พยานพยาน แต่ไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร

ยังไงซะคุณผู้ชมฮะพระอาจารย์แป๊ะท่านก็อวยพรผมมาแล้ว
ท่านก็ฝากด้วยนะฝากอวยพร

ฝากอวยพรคุณน้องใบตองแล้วก็คุณชิสาด้วย

ทีมงานตลอดข่าวถือว่าเป็นโอกาสที่ดีจริงๆครับพระอาจารย์ครับ
ที่ได้โอกาสมาที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้นะครับ
แล้วก็เจอพระเกจิชื่อดังพระอาจารย์แป๊ะ
แล้ววันนี้แหมพวกเราทุกคน
ขออนุญาต ถวายตัวเป็นลูกศิษย์ด้วย
แล้วพระอาจารย์ใจดีใจดีจริงแหม
ให้ของศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อวยพรพวกเรามาด้วย

อยากจะให้พระอาจารย์แป๊ะนะครับได้อวยพร

ก็ขอให้นักจัดรายการก็ดีหรือผู้ชมรายการก็ดี
ขอให้โชคดีมีชัยสตังค์มีใช้
ดอลลาร์ยูโรเงินปอนด์โชคมันหมานเด้อ

สาธุ รวยรวยรวยรวยรวย
สาธุครับ ขอบคุณครับอาจารย์แป๊ะครับ

รวยรวยรวย
จะเสียงดังทำไม
อย่างที่บอกไงมันเป็นกุศโลบาย
คือการพูดการให้กำลังใจตัวเอง
ให้รวยนะก็ขยันทำมาหากินนะ
แล้วที่สำคัญจริงแล้วการที่ไปวัดเนี่ยคุณผู้ชมเราเข้าไปวัดเนี่ยเราเข้าไปวัดเพื่อความสบายใจนะ
เข้าไปทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตอะไรที่เราจะหวังกลับมามันอาจจะเป็นผลพลอยได้
ไม่ได้บอกว่าทุกคนไปแล้วจะได้โชคได้ลาบกลับมาเพราะฉะนั้นไปวัดทำจิตใจให้สงบแล้วกันนะคุณผู้ชม
แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเช่นกันนะคะ